ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะเป็นข่าวที่น่ายินดีมากเลยนะคะ
ของพี่บีมกวีนั่นเองค่ะตอนนี้เป็นคุณพ่อลูกสองไปแล้วนะคะ
อย่างที่พูดไปลูกสองเนี่ยถูกต้องเลยเพราะว่าทีเดียวปุ๊บได้ฝาแฝดมาเลยจ้า
โพสต์แต่ลูกรูปลูกลงไอจีนะคะเรียกได้ว่าเป็นคุณพ่อขี้เหอะมาก
แทบจะทุกอิริยบทเลยนะคะส่วนทางด้านดูโออย่างพี่แดนวรเวทค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วแหมอยากจะเริ่มแพลนชีวิตคู่ของตัวเองกับน้องแพตตี้บ้างหรือเปล่านะคะ
แล้วก็เห็นว่าเร็วนี้เตรียมจะหอบของไปรับขวัญหลานด้วย
จะเป็นยังไงนั้นไปฟังพี่แดนกันเลยจ้า
เมื่อวานผมเจอพี่บีมแล้วก็ผมก็บอกว่าผมจะขน ของไปรับขวัญหลานหน่อย
เขาบอกว่าทองเขาเยอะมากแล้วผมก็เลยแบบขายทองที่เตรียมเอาไว้ออก
แล้วก็จะเหลือแค่หมอนที่นอนแล้วกัน
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเพราะว่าเดี๋ยวผมมีแพลนว่าผมจะไปเยี่ยมเขาที่บ้านเดี๋ยวรอให้ให้น้องกลับไปที่บ้านก่อน
ผมว่าเขาเหอะมากก็ดูจากไอจีเขาก็ได้ครับผมว่าแทบไม่มีรูปเขาเองแล้ว
ยังยังยังไม่ได้วางแผนของตัวเองเลยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดูทรงของพี่พิมก่อนว่าหลังชีวิตหลังจากนี้เป็นอย่างไรบ้าง อย่างของพี่พิมเขาขาวทั้งพ่อทั้งแม่ไง ของ
เราก็จะมาทางเรานี่แหละ
ไม่เคยคิดเลยถ้ามีแบบ ถ้าส่วนตัวอยากได้ลูกผู้ชายนะ
แล้วบอกเลยว่าลูกพี่บีมเนี่ยนอกจากน่ารักน่าชังแล้วนะคะชื่อยังเก๋ด้วยชื่ออะไรนะคุณ
ทองคำกับพีทองคำน่ารักดีนะคะ
แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเคลียร์กันหน่อยนะคะเรื่องบัตรคอนเสิร์ตผียังคงหลงเหลือกันอยู่

เพราะว่าบัตรจริงมันขายหมดตั้งแต่ห้านาทีแรกแล้วค่ะ
แล้วก็ยังย้ำด้วยว่ามีรอบเดียวปล่อยของเต็มแม็กซ์แน่นอน
ไม่มีการเพิ่มรอบแล้วจ้า
ย้ำอีกทีนะจ๊ะว่าไม่มีบัตรแล้วนะคะ ถ้ามีแต่หลังจากนี้คือบัตรผีนั่นเองนะจ๊ะ ใช่